พาไปดูเรื่องวุ่นนะคะกลางพัทยาจังหวัดชนบุรีกันบ้าง
คุณผู้ชมคะมีฝรั่งเป็นนักเที่ยว
เป็นนักเที่ยวสองคนพ่อลูกเนี่ยค่ะเขาไปเที่ยวสถานบันเทิงในพื้นที่พัทยาจังหวัดชนบุรี
แต่แล้วจู่ปรากฏว่าไปมีเรื่องกับกาด
ก่อนที่จะดูต้นสายปลายเหตุว่ามันเกิดอะไรเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนาทีวิวาทกันระหว่างกาดกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหน่อยค่ะครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมกาดเสื้อดำสองคน
รุมกระทืบตัวฝรั่งเสื้อสีน้ำเงินนี่คุณผู้ชมดูสิคะ

ก็โดนรุมกระทืบก่อนที่จะมีการอีกคนนึงใส่เสื้อสีดำเดินมาจากฝั่งตรงข้ามคือขวามือเพื่อที่จะมาห้ามปรามเหตุการณ์นี้
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมรู้ไหมคะนี่คือน็อกแรกนะนี่คือวิวาทที่แบบเกิดขึ้นครั้งแรกแต่ทีนี้เดี๋ยวมันจะมี
เกิดขึ้นด้วยรอบสองเนี่ยคือเหมือนกับตอนแรกจะจบแต่แล้วจู่ๆปรากฏว่ามันมีนักท่องเที่ยวฝรั่งผู้ชายใส่เสื้อยืดสีดำ
นะคะคุณผู้ชมดูนะคะเสื้อยืดสีดำเนี่ยเหมือนปล่อยกาดไปทีนึงก่อน
ต่อยกาดไปก่อนสุดท้ายก็โดนตะลุมบอลรอบสองเกิดขึ้น
เป็นการชุนละมุนรอบที่สองนะคะที่บริเวณหน้าสถานบันเทิง
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูนาทีที่ชุลมุนรอบที่สองหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะ แล้วต้นสายปลายเหตุมันยังไงเนี่ยฮะ
มันต้นสายปลายเหตุเดี๋ยวชมพู่ไล่เลียงให้ฟังแต่ที่แน่ๆคือฝรั่งเสื้อดำเปิดก่อนต่อยการ์ดไปทีนึง
สุดท้ายโดนกาดสองคนโอ้โหต่อยคืนทั้งลุมเตะกระทืบศอกเขานี่ค่ะ
แล้วฝรั่งสองคนนี้เป็นพ่อลูกกันนะคะภายหลังจากที่โดนยำจนเละกลางพัทยาชลบุรี
ก็เหมือนกับตำรวจเข้ามาระงับเหตุทันทีทีนี้คุณผู้ชมคะเบื้องต้น
ตำรวจสภ.เมืองพัทยามาถึงภาพแรกที่เห็นเลยนะคะคือเห็นลูกชายวัยสามสิบเจ็ดปี
พยายามจะปลุกพ่อตัวเองให้ตื่นหลังจากเจ็บสาหัสเพื่อที่จะพากลับบ้านพักนี่นี่นี่
ลูกก็พยายามปลุกพ่อนะคะ แล้วก็ตำรวจมีการสอบถามพนักงานบาร์เบียร์บริเวณจุดเกิดเหตุ
พนักงานบาเบียเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะพนักงานบาเบียบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยพ่อลูกชาวอังกฤษสองคนนี้นะมาใช้บริการที่ร้าน
ทีนี้สักพักต่อมาเหมือนกับทั้งคู่ฝรั่งสองคนนี้มีอาการโวยวายเสียงดัง
เจ้าของร้านก็กลัวว่าเดี๋ยวลูกค้าแตกตื่นเดี๋ยวลูกค้าตกใจ
ก็เลยพยายามที่จะเรียนเชิญฝรั่งสองท่านนี้ออกไปนอกร้านก่อน อืม
ทีนี้ระหว่างที่มีการเชิญตัวออกไปค่ะ ปรากฏว่าฝรั่งเนี่ยนะคะ
เหมือนกับโอ้โหไปทำร้ายร่างกายพนักงานเสิร์ฟหญิงคือเหมือนกับ
ต่อยเขาไปหนึ่งที ค่ะ ก็คงจะเมาด้วยแหละ
นักงานเสิร์ฟหญิงโดนฝรั่งต่อยไปหนึ่งทีแล้วก็นักท่องเที่ยวคู่นี้ยังตะโกน
ใส่แบบพนักงานเสิร์ฟหญิงด้วยว่าอย่ามายุ่งหรืออะไรแบบนี้นะคะ
ทีนี้พอไปถึงหน้าร้านเนี่ยก็มีการแบบผลักกันกับการมีการยื้อแย่งกัน
สุดท้ายเนี่ยคนที่เป็นผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินคนที่สวมเสื้อยืด
ก็ต่อยกาดไปทีนึงก่อนก่อนที่จะเกิดเหตุชุลมุนอย่างที่เห็น
จนสุดท้ายนะคะเหตุการณ์สงบลงนักท่องเที่ยวทั้งสองรายเนี่ย
ก็กลับที่พักไปเหตุการณ์ก็แบบโอ้โหเนี่ยหวิดบานปลายนะคะ
ลองฟังเสียงเพิ่มเติมจากพนักงานบาเบียหน่อยค่ะ
คนที่นอนเนี่ยเหรอ ใช่ครับ มีกล้องวงจร หมดเลยครับ แล้วแล้วก่อนหน้านั้นเราได้
นี่แหละค่ะชุลมุนนะคะกลางแหล่งท่องเที่ยวเมืองพัทยา
ทีนี้ล่าสุดหลังเกิดเหตุตำรวจก็มีการเชิญตัวทั้งสองฝ่ายค่ะ
ไปสอบประคำที่โรงพักสภ.เมืองพัทยา
ฝรั่งคนที่เป็นพ่อก็มีอาการแน่นหน้าอกนะคะ

ลูกชายคนที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินสีดำเสื้อยืดที่ต่อยพนักงานเสิร์ฟก่อนเนี่ย
เขาก็มีการเจรจากับทางร้าน
และท้ายที่สุดทั้งสองฝ่ายก็ไกล่เกลี่ยกันจบลงด้วยดี
คือฝรั่งบอกว่าไม่เอาความไม่เอาเรื่องไม่อยากเป็นคดี
แล้วทางร้านแล้วก็ฝรั่งเองก็มีการจับมือกัน
ขอโทษขอโพยสมารณฐานกันเรียบร้อยนะคะ
แต่ก็มันก็ภาพการท่องเที่ยวมันก็ดูไม่ค่อยดีเนาะนะฮะ